สวัสดีครับหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์วันนี้หลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีท่านผู้ชมจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับรายงานมานะครับว่าตอนนี้สภาพอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางพื้นที่เริ่มอุ่นขึ้นในขณะที่บางพื้นที่นั้นเช้า
ลงจัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บางพื้นที่ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆกันอยู่ต่อจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนเดินทางไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยนั้นอากาศจะเอื้ออำนวยต่อการไปเติมเต็มความรักในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์หรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับภาพแรกในวันนี้ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมครับซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยณขณะนี้ตั้ง
แต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตานะครับเป็นผลจากมวลอากาศเย็นก่อนหน้านี้ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยดูดเอาความชื้นกลับไปจึงทำให้ท้องฟ้าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นเมฆค่อนข้างบางตา
ทำให้ตอนบ่ายในวันนี้แดดอาจจะแรงในหลายพื้นที่
ดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของแสงแดดคุณที่จะสวมเสื้อผ้ามิดชิด

มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเยอะหน่อย
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอาจจะยังมีฝนตกอยู่
แต่ว่าฝนที่จะตกมาก็จะน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านี้
ภาพรวมปัจจัยต่างเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยแรกกัน
ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง
ก่อนหน้านี้แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
เลื่อนกลับไปอยู่เหนือประเทศไทยของเราแล้ว
การว่าก็จะเลื่อนแบบนี้ไปตลอดสุดสัปดาห์นี้
ต้นสัปดาห์หน้าครับมีโอกาสที่จะแผ่กลับมาเยือนเมืองไทยของเราใหม่
ซึ่งจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็จะแผ่มาด้วยกำลังปานกลางเท่านั้น
ก็คือมาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาว
นั่นก็หมายความว่าในช่วงต้นสัปดาห์หลังวันวาเลนไทย
ก็คือในช่วง สิบห้าถึงสิบหก มีลุ้นว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ช่วงแรกของการแผลลงมาอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ส่วนในบริเวณตอนกลางในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคกลางตอนล่างภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเนี่ย
อาจจะร้อนละอุเหมือนเดิม
เพราะว่าลมหนาวในครั้งนี้ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนครั้งก่อนหน้านี้
มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับตั้งแต่เช้าวันนี้
คำนวณไปอีกสามวันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เช้าวันนี้พบว่าหลายพื้นที่ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
สังเกตว่ายังคงมีพื้นที่สีน้ำเงินปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
บริเวณดังกล่าวนี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิ
ต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียตนะครับส่วนในพื้นที่อื่นๆนั้น
ยังคงมีลักษณะเป็นสีเขียวก็คืออากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
แต่ถ้าหากสังเกตดูดีจะเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองปรากฏ
พื้นที่เหล่านี้ก็คืออุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
ความชื้นในอากาศเริ่มเยอะนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้น
ในขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ครับจากการคำนวณก็เพราะว่าอุณหภูมิในหลายพื้นที่
ละอุเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
การว่าสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในวันพรุ่งนี้คำนวณต่อไปนะครับพื้นที่สีน้ำเงินถูกปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนเหมือนเดิม
ก็หมายความว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนั้นตลอดสุดสัปดาห์นี้ยังได้สัมผัสอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
ขณะที่บริเวณทางตอนกลางนั้นอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
สังเกตจากสีเหลืองที่ค่อยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
เรามาดูกันที่สถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ปัจจัยสำคัญก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนลดลงสถานการณ์คลื่นก็จะอ่อนกำลังลงด้วย
ภาพรวมคลื่นเป็นอย่างไรในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกนี้นะครับ
ในบริเวณที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับส่วนสีน้ำเงินสีฟ้าคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร จะสังเกตว่าฝั่งอันดามันบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรจะอยู่
จากฝั่งในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยยังคงมีประชิดติดแนวชายฝั่งบ้างบางจุดบางพื้นที่
แต่ก็จะไม่รุนแรงเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนบนจนถึงตอนกลางคลื่นค่อนข้างที่จะสงบ
ส่วนบริเวณทางตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนั้น

ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังอยู่
การว่าสุดสัปดาห์นี้สถานการณ์คลื่นทั้งสองฝั่งก็จะค่อยดีขึ้นตามลำดับครับ
มาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคต่อจากนี้ไปอีกเจ็ดวันภาพรวมจะเป็นอย่างไร
มาเริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
จากการตรวจสอบจะสังเกตว่าท้องฟ้าในช่วงกลางวันนั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งครับ
แดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวอุณหภูมินั้นยังคงทรงในช่วงวันสองวันนี้
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่
หลังจากต้นสัปดาห์หน้าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อย
ส่วนตอนบ่ายนั้นอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ

อุณหภูมิมีลุ้นว่าอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ต่ำสุดนั้นยังคงอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะครับ
ช่วงเช้ายังคงได้มีโอกาสได้สัมผัสอากาศเย็น
แต่สิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของหมอกนะครับ

ตามยอดภูนั้นบางจุดอาจจะยังคงมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งให้กับ
นักท่องเที่ยวได้ชมกันอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ต่อกันครับที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับแต่ว่าต้นสัปดาห์
เป็นช่วงเวลาที่จะมีมวลอากาศเย็นแผลลงมา
มีลุ้นว่าอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ในขณะที่อุณหภูมินั้นจะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่วันนี้เป็นต้นไปเสาร์อาทิตย์นี้ค่อนข้างสูง
เกือบแตะสี่สิบองศาเซลเซียต
อาจจะต้องเพิ่มความระวังกันหน่อยเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
ต่อที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
มีเมฆบางส่วนนะครับสลับกับแสงแดด

อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต
ตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันอาทิตย์
เริ่มมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในพื้นที่ยังไงก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย

ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตครับ
ล่องใต้นะครับภาคใต้อย่างที่บอกไปแล้วครับ
หลังจากที่มรสุมอ่อนกำลังลงก็ทำให้ฝนลดลงด้วย
อุณหภูมิสูงสุดทรงนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ต้นสัปดาห์มีลุ้นว่าฝนอาจจะตกเยอะหน่อยครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะยังคงทรง
วันนี้ถือว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
ลุ้นว่าอาจจะไต่ระดับไปแตะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียต
ตอนกลางวันวันนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ

หลังจากวันพรุ่งนี้เมฆจะค่อยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงต้นสัปดาห์พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็มีลุ้นที่จะเจอฝนเช่นเดียวกัน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้

ยังคงต้องหมั่นตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็วางแผนการเดินทางที่สำคัญในระยะนี้
ตอนเช้าอาจจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่

รวมถึงบางพื้นที่มีลุ้นว่าอาจจะเจอฝนด้วย
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป